พาไปดูเรื่องนี้หน่อยแหมหยิบเรื่องนี้มาเล่าตั้งแต่ต้นเลย
แต่ขนาดเล่าเรื่องผีช่วงกลางวันนี่ยังขนลุกเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพระรูปหนึ่ง
พระรูปนี้เนี่ยนะคะเดินทางมาจากสุโขทัย

ก็ไปกักตัวที่ป่าช้าหลังวัด
ทีนี้สิ่งที่พระรูปนี้ท่านเจอท่านเล่าให้ฟังนี้
โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ ขนลุก

ใช่เอาลองฟังดีๆพร้อมๆกันค่ะ
เสียงมันมีเด็กร้อง โอ้ขนลุก

สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
กำลังนั่งทำวัด
ก็ได้ยินเสียงเด็กก็รู้สึกว่า

ก็แผ่เมตตาให้เขา
ขนลุกสู้ลุกชันเลย

ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังคลิปของพระอาจารย์

ถ่ายเอาไว้ประมาณสองนาทีเนี่ย
คลิปช่วงต้นวินาทีที่สิบเนี่ย
มันมีเสียงร้องอย่างนี้

เพราะว่าบางคนจะบอกว่าได้ยินแต่เสียงแบบ

กักตัวอยู่ในป่าช้าเก่า

ท่านบอกว่าท่านได้ยินเสียงเสียงเหมือนเด็กร้อง
จนทำให้ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือมา
สวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็อัดคลิปแบบนี้

พระรูปนี้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้

เจอเหตุการณ์อะไรแปลกแบบนี้บ่อย

ไปเจอกับพระชุมพรจันทสาโรนะคะ
พระรูปนี้นั่นแหละที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะก็เล่าให้กับนักข่าวฟัง
โอ้โยมโยมนักข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อัตมากลับมาจากสุโขทัยก็มาถึงวัดช่วงบ่าย
อาตมาก็ตั้งใจเลยจะกักตัวสิบสี่วันตามมาตรการสาธารณสุข
เพื่อความสบายใจของพระรูปอื่นในวัดด้วย
อาตมาเนี่ยฉีดวัคซีนครบแล้วก็จริงแต่ก็ต้องปฏิบัติตัวแบบนี้กักตัว
ตัดสินใจค่ะไปกักตัวเองที่ป่าช้าหลังวัด
เพราะว่านอกจากกักตัวตามมาตรการแล้วเนี่ยอยากที่จะบำเพ็ญบุญด้วย
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะนะตอนกลางคืนค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นเนี่ยจะทำวัดภายในเต็นท์ใช่ไหมก็ได้ยินเสียง เหมือนกับเอ๊ะ
มีใครมาเดินรอบเต็นท์แล้วเสียงเหมือนกับแบบทารกร้องไห้
เหมือนกับร้องหิวนมได้ยินอยู่สองรอบตอนนั้นอัตมาก็ขนลุกเลย
แต่พอออกมาดูไม่เห็นมีใครเลยทีนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น
วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคนมาขอส่วนบุญอะไรแบบนี้ค่ะ
ได้บำเพ็ญบุญให้ตัวเองด้วย

เจอช่วงที่เราจะเข้าจำวัด
ช่วงเขาจำวัดพอดีก็ได้ยินเสียงคนคนเดินรอบ
รอบไอ้เต็นต์นะ
รอบเต็นท์แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง

สงสัยเขาจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศล

แผ่เมตตา นะกรวดน้ำให้เขา
กรวดน้ำให้เขาก็นู่นจนประมาณเกือบจะ

คือพระคุณเจ้าท่านบอกว่าท่านจริงไม่กลัวผีนะ

ตมาคงไม่มานั่งบำเพ็ญเพียรในป่าช้าแบบนี้หรอก
แต่ทีนี้พอมันได้ยินเสียง

มันขนลุกจริงอาตมาว่าอัตมาไม่กลัวแล้วนะ

ใช่ค่ะแล้วทีนี้นักข่าวของเราทำไง

ไม่รู้ว่าพระท่านชวนอยู่ตอนกลางคืนด้วยหรือเปล่า

พระรูปนี้ท่านก็ยังกักตัวไม่ครบสิบสี่วัน

คืนวันอื่นจะโดนอะไรบ้างเนี่ย

ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะคุณสืบสกุล

โดยเฉพาะช่วงที่แบบได้ยินเสียงเด็ก

ใช่อะนี่มันเสียงเป็นเสียงแว่วขึ้นมา

มันก็จะแบบวี่มันจะดังกว่า

ลองฟังอีกสักรอบไหม คุณผู้ชม ลองเงี่ยหูฟังดีๆ คุณผู้ชมจะได้ยินไหมเออ นะกักตัวเมื่อคืนก็เดินรอบนี่เลยโยม นะ
ฮะ เสียงมัน ใครร้อง เสียงมันมีเด็กร้องโอ้ขนลุก ฮะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน

คุณผู้ชม ผมร้องเหมือนบ้างไม่รู้นะ
แบบนี้ บางคนอาจจะบอกว่า

นี่แหละดิฉันอยากรู้คุณผู้ชมได้ยินไหมดิฉันดูคอมเมนต์นะ
คอมเมนต์คุณผู้ชมอยู่คือบางคนก็บอกว่าเหมือนกับ เออได้ยิน
แต่ว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นเสียงหรือเปล่า

ครับนี่คือเราไม่ได้ไปอยู่สถานที่จริงกับพระอาจารย์ท่าน
กับพระคุณเจ้าท่านนะแต่ท่านบอกมันได้ยินเสียงแบบนี้
แล้วพอถึงขนาดอัดคลิปนะยังได้ยินเสียงแววมาไกลเลย
นี่คุณผู้ชมบางคนบอกว่าเสียงเด็กชัดชัดมาก
แต่ว่าหลายคอมเมนต์บอกว่าเป็นเสียงนก

เพราะว่าพระอาจารย์ท่านถ่ายคลิปแล้วก็อัดเสียงไว้ได้แบบนี้นะ
แต่ว่าที่สำคัญจะเป็นเด็กได้หรือไง

ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าวัดที่เนี่ย

ผีค่อนข้างชุมนี่ผีหรือยุงคะคุณ
คือชาวบ้านบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ญาติโยมพระถูกผีหลอกมาแล้วหลายคน
บางคนไม่กล้าผ่านวัดตอนกลางคืนเลย
เอาเป็นว่าพี่กิติศักดิ์ทีมข่าว

ไปขออยู่กับพระอาจารย์สักคืนหนึ่งไหมจะได้ได้ยินเสียงอะไรแปลกนะฮะ